ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ต้องเตือนภัยกันนะครับ
โดยเฉพาะน้องหนูนะหรือผู้ใหญ่ก็ต้องเตือนนะฮะ
สังคมออนไลน์ยุคนี้สมัยนี้อย่าไปไว้ใจใครนะครับ
มีคุณแม่เนี่ยต้องพาลูกสาวลูกสาวอายุเพิ่งสิบสามปีครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ยถูกหลอกนะให้ เหมือนกับโชว์ของสงวนของลับนะ
เนื้อตัวต่างแล้วก็แคปรูปเอาไว้แล้วมันก็เอารูปนี้มาขู่
บอกว่าถ้าไม่ยอมทำแบบนั้นแบบนี้เนี่ยจะเอาไปเผยแพร่
ตามพวกเว็บออนไลน์ หรือจะส่งไปที่โรงเรียนด้วย

คือน้องก็ไม่ต้องเก็บความทุกข์ไว้คนเดียว
คือมันผิดผิดได้พลาดได้อะไรได้
บอกคุณแม่คุณแม่พามาแจ้งความ
นะฮะ พามาแจ้งความนะครับ ใช่ค่ะ

คุณแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสามปีนะ
แล้วก็หลอกล่อให้ลูกเนี่ยใช้วีดีโอคอร์พูดคุยด้วย แล้วให้ลูกทำอิริยบทลักษณะวาบหวามแล้วแคปภาพนิ่งเก็บเอาไว้
จากนั้นก็เอามาข่มขู่ต่อรองเพื่อจะให้เด็กเนี่ยทำแบบนั้นทำแบบนี้อีก
วันนี้คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปตามเรื่องนี้นะครับ
คุณแม่ของน้องบอกว่าผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยคือตรวจสอบไปแล้ว
เอามาให้แม่ของเด็กดูนะเป็นรูปแบบคือลูกสาวโป๊เปลือยเลยฮะ
แม่บอกตกใจมากทั้งตกใจและโมโหพาลูกมาแจ้งความเลยยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ผู้ชายคนนี้มาทำความรู้จักกับลูกสาวเมื่อพฤษภาคมหกสี่ที่ผ่านมานี่เอง
ทำนองแบบทักมาจีบนะ แรกก็เหมือนคุยจีบธรรมดา
ตอนหลังหลอกล่อให้ลูกใช้วีดีโอคอร์ แบบข้อความไม่เอาละขอวีดีโอคอร์
สุดท้ายเนี่ยหลอกให้ลูกแสดงอิริยบทวาบหวามแล้วก็แคปภาพเอาไว้ แล้วก็เอามาขู่
บอกถ้าไม่ยอมทำตามแบบนู้นแบบนี้เนี่ยจะเอาไปแชร์ในโลกออนไลน์ ค่ะ
แต่แม่ตัดสินใจพาลูกมาแจ้งความ ส่วนน้องเนี่ยบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้น
หลังจากที่น้องเนี่ย ซื้อโทรศัพท์มือถือนะคือคุณแม่เนี่ยซื้อให้ใช้งาน
หลักหลักก็คือเพื่อเรียนออนไลน์ แล้วเมื่อพฤษภาคมเนี่ยคือลูกเนี่ย
พอเริ่มได้โทรศัพท์ใช้โซช่งโซเชียลเนี่ยก็เลยได้คุยกับคนทางเฟซบุ๊ก
ทีนี้ตอนนี้แม่บอกว่าเป็นห่วงสภาพจิตใจของลูกสาวมาก
กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดโรงเรียนเปิดไปโรงเรียนลูกจะไม่กล้าไปเรียน
เพราะไม่รู้ว่าไอ้ที่คนนั้นมันขู่บอกถ้าไม่ทำตามแบบนี้นะ
จะเอาไปโพสต์ในโลกออนไลน์หรือว่าจะส่งไปในกลุ่มของโรงเรียน
ให้เพื่อนเห็นเนี่ยไม่รู้มันทำจริงหรือเปล่า
พูดแค่ว่าหนูเสียใจหนูจะไม่ทำอีกแล้ว
เพราะหนูไม่รู้หนูกลัวแม่
คือเขาก็กลัวเราระดับหนึ่งเพราะว่าเราเราดุ
ดุแบบห้ามคือห้ามก็คือแบบตีตีลูกอะค่ะเผื่อแบบ

ถ้าลูกดื้อก็ตีตามภาษาแม่ทั่วไปแต่แบบ
คือเราจะไม่พูดมากไงคะเราจะตีเลยอย่างนี้ลูกก็เลยกลัว
ตอนแรกเราก็นึกว่าน้องมันถ่ายภาพไปให้แต่ไม่ใช่
คือมันเป็นการวีดีโอคอลแล้วคนที่ข่มขู่อะ
แคปรูปแล้วก็ส่งมาให้เรา
ส่งมาให้เราแล้วก็ ขู่น้องว่าเออเดี๋ยว เนี่ยมีคนมาถามในกลุ่มนะ
คือหลังจากที่คุณแม่รู้เรื่องของลูกสาว
คุณแม่ก็พยายามเก็บหลักฐานให้ได้มากที่สุดนะครับ
คือไอ้คนนี้มันเข้ามาหลอกคุยกับน้องตั้งแต่พฤษภาคมหกสี่ใช่ไหม
เราได้รับคลิปเสียงที่เป็นหลักฐาน
ที่เป็นการสนทนาทางโทรศัพท์ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ประมาณว่าคุยกับน้องผู้เสียหายคลิปเสียงที่หนึ่งเนี่ย
ผู้ชายคนนี้อ้างว่าตัวเองอายุสิบหกนะนะ
พยายามถามเด็กว่าอยู่บ้านเหรออยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย
พอเด็กบอกอยู่บ้าน ก็บอกให้เปิดกล้องสิเปิดกล้องสิ
คือเหมือนกับจะขู่ให้เขาเปิดกล้องอีกค่ะนี่ฮะ
อยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่เนี่ย
กลับบ้านเนี่ย เปิดกล้อง มึงเปิดกล้องนี้ มึงกล้าไหมล่ะ อืม เราบอกว่าต้องการอะไร ไม่เอาไม่ตอบ
เราบอกว่าเราไม่ได้เก่งไง เธอขู่เราอะเหมือนเธอต้องการอะไรอะ
ถ้าถามว่าเธอต้องการอะไร แต่เธอไม่ตอบ
พี่กูอยู่ข้างมึงเหรอ

กูออกพุทธให้เดี๋ยวนี้แหละ

นี่ฮะ น่ากลัวนะ

คือมันได้ภาพของน้องตอนที่แอบแคปไปตอนนู้นแล้ว

ถามผู้ทำนองว่าจะเอาภาพเนี่ย

เดี๋ยวลองดูนะฮะที่มาขู่อีกนะครับ
ลองดิ ขอดูหน้าหน่อยดิ เดี๋ยวได้ดูพรุ่งนี้จะให้ดู ขอดูหน้าหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดู อยากดูตอนนี้ ไปดูตอนนี้ไม่ได้หรอก มันไม่มีไฟ
คือคุณแม่ตอนหลังก็พยายามเหมือนกับให้ลูกเนี่ยหลอกล่อมัน
คือมันให้แต่น้องวีดีโอคอลหามันตอนแรกเนี่ยแต่มันไม่เคยวีดีโอคอลให้น้องเห็นเลย
เนี่ยหลังแต่มันก็ไม่ยอมบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดูนะครับ
ทางสนราชบุรณะนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไปนะ
ตอนนี้แม่กับน้องเนี่ยมาแจ้งความแล้วนะครับ
เริ่มต้นก็ต้องไปหาก่อนว่าผู้ชายคนนี้คือใคร
หรือว่าตำรวจไซเบอร์นะ อันนี้น่าจะตามตัวได้ไม่ยาก ค่ะ

ใช่คือที่ฉันคุยกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับคดีเด็กและเยาวชนนะครับ
คดีลักษณะแบบนี้เยอะมากนะคะ เยอะมากถูกหลอกให้ถ่ายภาพส่งไป อืม
หรือว่าถูกหลอกให้วีดีโอคอร์แล้วก็แคปภาพโป๊ภาพอนาจารย์ของเด็ก
มันเกิดขึ้นเยอะจริงเป็นคดีความเยอะมาก ต้องระวัง โอ้โหเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยมันก็มาขู่นะครับ